เขาแชร์กันกระหึ่มกระดำเลยอะ จริงดีต้องตั้งสติดี ดีนะ
คืออยู่บนทางด่วนนะคุณผู้ชม
ใครจะไปทิ้งของจะไปวางของหล่นอะไรไม่ได้นะเขาเอามาคืน
แต่ว่าคุณคนนี้เขาไปทำอะไรหล่นกลางทางด่วน

เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้
แมะลงอย่างนี้ เขาลืมสัตว์เลี้ยงไว้อะค่ะคุณ
ปัญหาก็คือไอ้คันหลังเขาจะไปจ่ายยังไง
เขาตีไฟไม่กล้าเข้ามาใกล้เลยทีเดียว
นี่ค่ะคุณเราตัดมาให้ดูอย่างไวนะ
พี่รถเบ้นคันสีแดงเมื่อสักครู่เนี่ยจ่ายตังค่าทางด่วนซะแล้ว
แล้วก็ไปเลย ไปสบายใจ
แต่ปรากฏว่าพ้นสายตารถคันนั้นผ่านไปเนี่ยค่ะ
น้องงูตัวขนาดมากมา
ใหญ่มากเลยเลื้อยด้วยคุณ โอ้โหมาแล้ว
ปัญหาต่อมาคือคนเก็บเงินคนเก็บเงินน้องใบตอง
มันเก็บเงินออกจากตู้ไม่ได้ คนเก็บเงินที่อยู่ตรงตู้นั่นนะ

ปิดประตูล็อกขังตัวเอง โอ้โห

ตกออกตกใจไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่

ลำบากเลยอะลำบากเจ้าหน้าที่

พี่คนรถตู้ข้างหลังเนี่ยต้องตีไฟออกอะ
รถตู้ยังถอยหนีเลยเอาดู ไม่กล้าแล้วอะ คุณ

เราจะเหยียบไหมไงใช่ไหม
เห็นอย่างนี้ไม่กล้าค่ะ คือแล้ว ครับ
พี่เจ้าของรถเองก็ไม่รู้ด้วยนะว่า

น่าจะเกาะรถคันนั้นมา
ใช่ไหมคุณ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้เราได้อ่านข่าวอยู่บ่อยๆว่ามีงูเนี่ยเกาะอยู่ใต้ ท้องรถในห้องเค่ รื่องก็ว่ากันไป ครับ ใช
แต่ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้พูดจริง
แล้วคลิปนี้พอเอาไปลงในโซเชียลนะในโลกอินเตอร์เน็ตโอ้โหคอมเมนต์กระจาย
เนี่ยค่ะมีคนถามถึงขอทะเบียนรถด้วยค่ะ

คือไม่ได้ถามเลยว่ามันมายังไง

เพราะว่าในภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเห็นไม่ชัด

แล้วก็ยังมีหลายคนบอกจะรีบไปไหน

เนี่ยดิฉันก็ว่าอยู่ข้างล่างน่าจะรถติด

เพราะว่าไม่มีใครกล้าเก็บตังค์ มากมายนะ

แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น

ถ้าหล่นแบบนี้แล้วก็อันนี้ตัวใครตัวมันนะคะ

นั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นรถ

แล้วคิดว่าเจ้างูตัวนี้เป็นของคุณ
เดี๋ยว ก็จะอยากเป็นเจ้าของหรือเปล่า

หรือไม่ก็ถ้าดูรายการตลอดข่าวอยู่ในขณะนี้นะครับ

ทะเบียนรถของคุณคือทะเบียนอะไร

งูตัวนี้น่าจะถูกกู้ภัยจับ

เรามีเพลงนี้มอบให้กับพี่งูด้วยนะคะ
จะร้องไห้ เศร้า

มันเป็นข่าวที่ดูแล้วแบบเรียกน้ำตาจริงนะ
ใช่มันเศร้ามากใช่ไหมคุณสงสาร คือแบบทิ้งไว้กลางทางอะ

ช่วยไลน์มาบอกหน่อยแล้วกันถ้าดูอยู่ในตอนนี้ว่า
ทะเบียนรถของคุณคือเลขอะไรนะครับ
ไม่ให้เขาติดต่อกลับมาเลยล่ะ
คุณจะเอาทะเบียนรถเขาอย่างเดียวเลย

มันมีมันมี นะคะ ค่ะ เออยัง มีเรื่องราว แปลกๆสนุกๆมากมาย ในรายการของเราด้วยนะ